จังหวัดพระนครศรียุธยาก็คนก็ไปเที่ยวตามรอยละครกันเยอะ
เห็นจากภาพข่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน่ารักมากนะ
คือเหมือนกับคนทั้งจังหวัดใส่ชุดไทยกันหมดเลย
ครับนะคะก็จะพาไปเที่ยวกันต่อค่ะ
ว่าในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีธุยานะคะมีที่ไหนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่เป็นการท่องเที่ยวตามรอยละครนะคะอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
ในแต่ละวัดนี้มีความสำคัญอย่างไรมีความเป็นมาอย่างไร
ประวัติคืออะไรบ้างเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ
จะพาไปที่วัดแรกกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วัดชัยวัฒนารามเป็นวัดที่นางเอกชื่นชอบหลงไหลในความงดงาม
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกค่ะ
นอกเกาะเมืองวัดชัยวัฒนาราม
สมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
บนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์นะคะ
เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมันดา
กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้
สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรแห่งชัยชนะ
เหนือนครระแวกหรือเขมร
โดยจำลองแบบมาจากประสาทนครวัดค่ะ
แต่ว่าภายหลังถูกปล่อยทิ้งให้ร้างเรื่อยมา
บางครั้งมีผู้ร้ายเข้าไปลักลอบขุดหาสมบัติ
เสียงพระพุทธรูปถูกตัดขโมยไปนะคะ
มีการลื้ออิดที่พระอุโบสถและกำแพงวัดไปขาย
จนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ
กรมศิลปากรเข้ามาอนุรักษ์นะคะ
จากวัดชัยวัฒนารามเดินทางต่อไปยังวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ
มีระยะทางประมาณสามกิโลเมตรสี่ร้อยเมตร
ถ้ารถไม่ติดก็จะใช้เวลาเดินทางเพียงแค่แปดนาทีนะคะคุณผู้ชม
วัดพุทธไทยสวรรค์เป็นพระอารามหลวง
ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก
เป็นพระอารามหลวงที่ใหญ่โตมีชื่อเสียงวัดหนึ่งค่ะ
ตามตำนานเล่าว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง
ส่งสร้างขึ้นในบริเวณที่ตั้งพระพลาที่ประทับ
เมื่อส่งอพยพมาตั้งอยู่ก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ
จากวัดพุทธไทยสวรรค์เดินทางต่อไปยังวัดเชิงท่าค่ะ
ระยะทางประมาณ แปด กิโลเมตร สองร้อย เมตร
ถ้ารถไม่ติดนะคะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบห้านาทีค่ะคุณผู้ชม
วัดเชิงท่าเป็นวัดเก่าสร้างขึ้นในรัชสมัย
สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง
ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเกาะเมืองริมฝั่งซ้ายของแม่น้ำลบบุรี
รัชสมัยสมเด็จพระนารายมหาราช
หลังจากเจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นราชทูตไปเจริญสัมพันธมัยตรีกับประเทศฝรั่งเศส
เมื่อกลับมาแล้วก็ได้ทำการบุรณปฏิสังขรใหม่ทั้งอารามนะคะ
แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโกสาวาส
จากวัดเชิงท่าค่ะเดินทางต่อไปยังป้อมเพชร
มีระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรนะคะ
ถ้ารถไม่ติดก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสอง นาทีค่ะ
สำหรับป้อมเพชรเป็นป้อมปราการ
ป้อมเดียวที่ยังเหลืออยู่จากเดิมที่มีอยู่ ยี่สิบเก้า ป้อม

ของพ่อค้าชาวจีนฮอลันดาหรือเนเทอร์แลนด์นะคะ

ป้อมเพชรค่ะก็ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชม
วัดพนันเชิง ระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตร สองร้อย เมตร
ถ้ารถไม่ติดก็เดินทางประมาณสักสิบสองนาทีนะคะ
วัดพนันเชิงเป็นวัดที่มีประวัติยาวนานค่ะ
ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา
ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดนะคะว่าใครเป็นผู้สร้าง
ตามหนังสือพงศวดารเหนือระบุว่า
พระเจ้าสายน้ำพึ่งเป็นผู้สร้าง
และพระราชธานามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง

ตามพระประธานปางมารวิชัยคือหลวงพ่อโต
ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนเรียกว่าหลวงพ่อสัมปอกง
ส่วนคำว่าแผนงเชิงมีความหมายว่านั่งขัดสมาธิแล้วก็เพี้ยนเสียงค่ะ
ต่อไปที่วัดเดิมหรือวัดอโยธยาระยะทางประมาณสี่กิโลเมตรสามร้อยเมตรนะคะ
ถ้ารถไม่ติดใช้เวลาแค่สิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
สำหรับวัดอโยธยาตั้งอยู่บริเวณตอนเหนือของ

เรียกได้อีกอย่างว่าวัดศรีอยุธยาหรือวัดเดิม
ตามตำนานในพงศวดารเหนือเชื่อว่า
บริเวณของวัดนี้เคยเป็นพระราชวังสมัยอโยธยานะคะ
ต่อมาเมื่อกษัตริย์ผู้ปกครองเมืองได้ถวายพื้นที่วังให้สร้างเป็นวัด
จึงได้ใช้ชื่อว่าวัดเดิม
เป็นศูนย์กลางของเมืองอโยธยาริมแม่น้ำป่าศักดิ์ค่ะ
พอเราเที่ยวชมความสวยงามทางประวัติศาสตร์
อายุทยาจนเต็มอิ่มกันแล้วนะคะ
ว่าหลายคนก็น่าอยากจะไปหาอะไรรับประทาน
เพื่อคลายหิวให้เข้ากับบรรยากาศหน่อย

โอ้โหช่วงนี้ก็ต้องกุ้งเผานะคะคุณผู้ชมค่ะ
มีหลายร้านเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างบางร้านนะคะ

ร้านชายน้ำแอดอูทอง
อยู่ใกล้กับวัดชัยวัฒนารามนะคะ
ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรสามร้อยเมตร
เดินทางเพียงแค่ หก นาทีก็ถึงร้านนี้แล้วค่ะ
ร้านคุ้มกรุงศรีอยู่ใกล้กับวัดชัยวัฒนารามเช่นเดียวกัน

ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบนาที
ไซทองริเวอร์ค่ะอยู่ใกล้กับวัดพนันเชิงวรวิหาร
ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร แปดร้อย เมตรนะคะ
ใช้เวลาในการเดินทางประมาณแปดนาที
ร้านสายน้ำป้อมเพชรอยู่ใกล้วัดพนันเชิงวรวิหาร
มีระยะทาง สี่ กิโลเมตร สองร้อย เมตร
ใช้เวลาเดินทางประมาณเก้านาทีค่ะ

โอ้โหทั้งอิ่มบุญอิ่มท้อง

ใครไปนี่ผมว่าสะดวกสบายมากนะฮะ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งต้องอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคุณเดี๋ยวมาสอนด้วยนะฮะ
ไปก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์โบราณสถานด้วยนะ

จุดที่โอ้โหบางทีไปทำเขาพังเลยนะ